ฉันขอแนะนำร้านนี้หมูกรอบจอมมาร
โอ้โหคุณเขาเป็นร้านหมูกรอบรสเร่แบบนี้นะ
แล้วบอกเลยว่านอกจากชื่อหมูกรอบจอมมารของเขาแล้วเนี่ย
ชื่อน้ำจิ้มของเขาเนี่ยก็แปลกด้วยคุณ
แต่ว่าแปลกยังไงแล้วมันกรอบเกลียวขนาดไหนถึงขายดีไปดูค่ะ

โอ้โหไม่ต้องบอกเลยว่ากรอบขนาดไหน
มาที่นี่นะคะโค้งแม่ม่ายริมถนนราชดำรินะคะ
อยู่ที่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี อ่า

ไปดูดิ โอ้โห เนอะ โอ้โหดูดิ ไม่ต้องพูดเยอะอะ เสียงสับหมูกรอบหมูกรอบจอมมาร
ร้านนี้เป็นร้านของคุณดิเรกโฉมศรี
หนุ่มคนนี้นี่แหละค่ะเขาเล่าให้ฟังถึงจุดเริ่มต้นในการขายหมูกรอบ
บอกว่าตัวเขาเนี่ยบวชมาหลายปีแล้ว
พอถึงเวลาลาศิกขาไปก็มาประกอบอาชีพค้าขาย
เพื่อนก็เลยแนะนำว่าให้ลองทำหมูกรอบขายดูตัวเขาทำยังไงรู้ไหม
ไปเรียน ลงทุนไปเรียนวิชาการทำหมูกรอบกับเชฟคนหนึ่งในจังหวัดชลบุรี
พอเรียนจบหลักสูตรก็รีบกลับมาเปิดร้านขายทันทีเลย
แล้วก็อยากจะสร้างจุดเด่นให้ร้านของตัวเองด้วยนะคะ
ด้วยการตั้งชื่อร้านให้มันแปลกมันแตกต่างก็เลยตั้งชื่อร้านออกมาแบบนี้ว่า
หมูกรอบจอมมารนั่นแหละ หมูกรอบร้านนี้จุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของการคัดสรร
เอาวัตถุดิบคุณภาพดีมาทำเป็นหมูกรอบแล้วใช่ไหมเอาหมูไปปรุงรสนะทอดออกมาให้เหลืองกรอบ
สูตรลับเฉพาะร้านของเขา และอย่างที่บอกว่าน้ำจิ้มของเขาอะแปลก ก็ดี
ยังไงเพราะว่ามันมีชื่อว่าว่าดิฉันอ่านชื่อเขานะคะครับ
น้ำจิ้มรสชาติบัดซบ เดี๋ยวก่อนนะคุณไปว่าน้ำจิ้มเขาทำไม
มันเป็นชื่อเขา คุณเอาดีๆคุณจะโปรโมทเขาหรือจะว่าร้านเขา
หมูกรอบจอมมารสามขีดเอาน้ำจิ้มรสชาติบัดซบให้ด้วยแล้วกัน คุณคุณไปพูดอย่างนั้นไม่ได้
คุณไปว่าน้ำจิ้มเขาทำไม ชื่อน้ำจิ้มเขา ชื่อน้ำจิ้มว่า
น้ำจิ้มรสชาติบัดซบ คุณไปว่าเขาอีกแล้ว
ยังไม่ได้ว่าเลย ตอนแรกอะไม่ได้คิด
พอคุณพูดจะคิดแล้ว
แต่ชื่อน้ำจิ้มแบบนี้เลยเหรอคือเขาอะ
มันบัดซบยังไงก็ลองชิมเอาเองสิพอชิมแล้วแบบ โอ้ย โอ้โห
บัดซบจริงเลยเชียว เสียงหล่อขึ้นมาทันที
ก็ทำให้คนสนใจอยากรู้อยากลอง
แต่รสชาติไม่ได้บัดซบนะคะ

ความแปลกแตกต่างของทั้งชื่อเมนูชื่อน้ำจิ้มมันก็เป็นจุดเด่น

ได้หมูกรอบแบบนี้มาสักชิ้นจิ้มน้ำจิ้ม บัดซบลง ไป ดิฉันชอบ หมูกรอบที่จิ้มน้ำจิ้มที่คล้ายซีฟู้ดอย่างเงี้ย เออ
ผมว่าความมันรสชาติกลมกล่อม
มันต้องตัดด้วยความเปรี้ยว ใช่เนี่ยแล้วก็มาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่ม น้ำจิ้ม
จิ้มน้ำจุ่มมาจุ่มน้ำจิ้มมันอะไร นี่มันอะไร
เรื่อยเปื่อย นี่นี่มันหมูกรอบ คุณติดติ๊กต๊อก